ล่าสุดครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ
ก็แถลงความคืบหน้าของคดีนี้หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งให้โอนสำนวนคดีเนี่ยนะฮะไปให้กองปราบรับผิดชอบดูแล อืม
โจ๊กบอกเลยนะครับว่าไม่ได้รู้สึกน้อยใจ ไม่ได้เสียกำลังใจ ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้วแล้วบอกด้วยว่าไม่ได้เจอต่อ
นอกจากนี้ในการแถลงวันนี้ตอบคำถามนักข่าวหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับ
ไล่กันไปทีละประเด็นครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในวันนี้เดินทาง
ประชุมและก็ติดตามความคืบหน้าทางคดี คาดว่าการแถลงครั้งนี้ภาพที่คุณผู้ชมและมิ้นกำลังเห็นอยู่นี้นะฮะอาจจะเป็นการแถลงข่าวรอบสุดท้าย ในคดีที่เกี่ยวข้องที่ตำรวจทางหลวงโดนยิงเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์หรือว่าบิ๊กเด่นครับ
สั่งโอนสำนวนการสอบสวนไปที่กองปราบแล้วนะฮะประเด็นที่บิ๊กโจ๊กแถลงวันนี้
เรื่องแรกยอมรับว่ามีตำรวจภายในงานเนี่ยชักปืนเตรียมยิงสู้กับกลุ่มกำนันนกนะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่ามีตำรวจบางนายขึ้นลำกล้องรอแล้วนะฮะ
เตรียมยิงสู้แล้วกับกลุ่มกำนันนกที่ก่อเหตุเนี่ย แต่ยังไงคะ?
แต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เพราะอยู่ในสำนวนการสอบสวนของกองปราบ
นักข่าวก็เลยถามต่อไปว่าก็ในเมื่อขึ้นลำกล้องแล้ว
แล้วทำไมตำรวจไม่สู้ไม่ยิงออกไปล่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าเพื่อนตำรวจโดนยิงนั่นน่ะ อืม
โจ๊กปฏิเสธไม่ได้ตอบคำถามนี้ครับแล้วบอกแค่ว่า
ให้ไปถามจากกองปราบก็แล้วกันรายละเอียดอยู่ในสำนวนแล้ว ค่ะ
ตามปกติแล้วความผิดซึ่งหน้าตำรวจต้องทำหน้าที่ ค่ะ
จะมาอ้างว่าตกใจอันนี้ไม่ได้ โอ้อันนี้แบบเป็นคำข้ออ้างที่หลายคน
สะท้อนออกไปเลยนะว่าคุณไม่อายเหรอ ได้เหรอแบบนี้
โจ๊กบอกไม่ได้นะครับ จะมาอ้างตกใจไม่ได้ครับ
เพราะในเมื่อตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุต้องจับกลุ่มคนร้าย
ต้องควบคุมที่เกิดเหตุเพราะคุณคือผู้พิทักษ์สันติราช
ค่ะ บิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้ มีรายงานข่าวครับว่า
ตำรวจที่ชักปืนขึ้นมาและขึ้นลำกล้องนั่นคือสารวัตรไอซ์หรือว่า
พันตำรวจโทพัทรวรยาวิสุทธ์สารวัตรสืบสวนสพสะยายสม
จากสุพรรณบุรีที่มาร่วมงานเลี้ยงในคืนนั้น ตอนนั้นสารวัตรไอซ์เนี่ย ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำกับผู้หญิงที่มาด้วยกันแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยชักปืนออกมาแล้วขึ้นลำกล้อง ก่อนจะพากันหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ
พอสิ้นเสียงปืนฮะเสียงปืนสงบลงก็เลยเดินกลับเข้าไปภายในงาน
ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าใครยิง ฟังบิ๊กโจ๊กแถลงตอบคำถามเรื่องนี้หน่อยฮะ เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวอันนี้ให้ถามกองปราบนะเออเพราะว่า
มันจะเข้าไปสำนวนเขาแล้วนะเออนะครับนะ แล้วถ้าเป็นจิตวิญญาณของตำรวจจริงๆต้องสู้ไหม คืออย่างนี้ คือความผิดซึ่งหน้าเนี่ยตำรวจต้องทำหน้าที่หมดนะเอางี้แล้วกันนะถ้าตำรวจคนไหนไม่ทำหน้าที่ก็ถือว่าละเว้นนะครับนะ เพราะว่า คุณอยู่ในที่เกิดเหตุแหละนะคุณเห็นสารวัตรถูกยิงทั้งคนเนี่ยนะครับนะ คุณต้องต้องจับคนร้ายต้องต่อสู้นะครับ
เพราะคุณเป็นตำรวจ นี่ประเด็นแรกครับ
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องการสอบสวนเนี่ยแบ่งเป็นสองคดีฮะสองสำนวนคดี
คดีแรกคือการเสียชีวิตของสารวัตรสิว สารวัตรทางหลวงนะฮะ
มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะครับเจ็ดคนเป็นพลเรือนทั้งหมด
ในหน่องหนึ่งในเจ็ดถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น
ในหน่องนี่คือมือยิงและถูกวิสามันไปแล้วรุ่งเช้าแปดกันยายนที่กาญจนบุรี
กำนันนกถูกดำเนินคดีข้อหาผู้ใช้จ้างวานครับ ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีก ห้า คน
ห้า คนเนี่ยสองใน ห้า คือเก่งกับโบ๊ท เก่งคือคนที่เอาปืนไปฝังดิน
เพราะเจ้าตัวอ้างว่ามีตำรวจมายื่นปืนใส่มือแล้วก็ไม่ยอมมาเอาคืนไป
ไม่รู้ทำยังไงด้วยความกลัวเลยเอาไปฝังดิน ค่ะ
และนอกจากนี้มีแม่บ้านอีกสามคนครับรวมแล้วห้าคนนี้เป็นฝั่งพลเรือนหรือว่าชาวบ้าน
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายพยานหลักฐานก็แจ้งข้อหาฐานช่วยเหลือผู้กระทำผิดไปแล้ว
นั่นคือสำนวนคดีแรกคดีหลักการเสียชีวิตของสารวัตรสิวค่ะ
อีกหนึ่งคดีก็คือความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
กองปราบเนี่ยดูสำนวนการสอบสวนไปแล้วมีผู้ต้องหาเป็นตำรวจหกนาย
มีการออกหมายจับและฝากขังไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
เมื่อถามว่าคดีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านมีความตั้งใจทำงานทุ่มเทเป็นอย่างมากท่านรู้สึกอย่างไร
ที่มีคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โอนสำนวนคดีไปให้กองปราบเนี่ยดูแล
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ตัวเองเสียกำลังใจ
สาเหตุที่มีการโอนสำนวนคดีไปให้กองปราบดูแลอันนี้คงต้องไปถามท่านผบตรบิ๊กเด่นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
แต่ส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กมองว่า ตัวเองเนี่ยกำกับดูแลงานด้านสืบสวน ส่วนกองปราบรับผิดชอบงานด้านสอบสวนอยู่ แล้ว ค่ะ
ก็แบ่งหน้าที่กัน แต่ว่าที่ต้องโอนย้ายเพราะเป็นคำสั่งของผบตรและยืนยันว่า ไม่ได้เจอตอในคดีนี้
เมื่อพบตรท่านสั่งมาแล้วก็ต้องดำเนินการไปตามนั้น
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีที่สืบสวนช่วย
ในการขยายผลทั้งในส่วนตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ส่วนประเด็นของผู้กำกับการสนพญาไท
ก่อนหน้านี้ให้การในชั้นสอบสวนไปแล้ว
ก็ถือว่าคำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ส่วนจะมีการช่วยคนเจ็บหรือไม่ได้ช่วยนั้น
ประเด็นนี้เป็นประเด็นปลีกย่อยพรุ่งนี้ สิบแปด กันยาจะมีการประชุมหารือค่ะ
ร่วมกับกองปราบอีกครั้ง และคาดว่าน่าจะได้ข้อยุติวันพรุ่งนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันครับ จะมีการประชุมร่วมกับ เจ็ด หน่วยงาน
มีสตง กรมบัญชีกลาง กรมสรรพากร สำนักงานปปช.
ปปง ปปทฮะโอ้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ตรวจตราเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยนะฮะจะไปขยายผลเส้นทางการเงินการร่ำรวยผิดปกติ การเลี่ยงภาษีอากรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
ร่วมกับชุดสอบสวนของภาคเจ็ดอันนี้บิ๊กโจ๊กบอกนะฮะ
การจับกลุ่มในครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มแค่ปลายเหตุ
ต้องขยายไปถึงความผิดปกติ
ทำไมผู้ชายที่ชื่อว่ากำนันนกคือผู้ชายคนนี้

ตอนนี้คุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
ถึงได้โครงการของรัฐกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โครงการ
มูลค่ารวมกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
ได้โครงการมาทำตลอดเลย
นัดคณะทำงานประชุมกันวันอังคาร สิบเก้า กันยา สิบโมงเช้าครับ
อันนี้ก็จะขยายผลเรื่องเกี่ยวกับการหัวประมูล
หรือไม่อย่างไรเส้นทางการเงินต่าง

ท่านเปิดเผยถึงคดีกำนันนกนะครับ
ยืนยันบอกว่าจากพยานหลักฐานที่มีอยู่
ถือว่าแน่นหนาและบ่งชี้ได้ว่า
กำนันนกคือผู้สั่งการให้นายหน่องยิงสารวัตรสิวจริง
โดยเฉพาะคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์ต่าง
รวมไปถึงพยานแวดล้อม ที่ไปที่มาของปืน

ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญทางคดี

เหล่านี้สามารถทำให้กำนันนกเนี่ย ต้องได้รับโทษสูงสุด

ท่านกลับมาจากราชการที่อเมริกา
กลับมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อด้วยตัวเองแล้ว

ทีนี้อย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า
พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถอดออกมาสิบห้าตัวแล้วเนี่ย
ไม่มีใครให้การตรงกับภาพที่เกิดขึ้นเลยถูกไหมคะ
เราก็เลยลองไล่ไปย้อนฟังสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ทั้งตำรวจสัมภาษณ์ทั้งพยานในที่เกิดเหตุ
ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือว่ากลุ่มโต๊ะจีนใช่ไหมคะ

อันนี้คือให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการเปิดเผยภาพวงจรปิดนะ
ใช่ค่ะลองไล่เรียงกันไปหน่อยนะคะ
ย้อนไปดูคนแรกก่อนเลยคำสัมภาษณ์ของพันธ์ตำรวจเอก
กฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับสนพญาไทนะคะ
คือทางด้านผู้อำกับสนพญาไทยเนี่ย
เล่าถึงนาทีสังหารให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผมนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตามแผนผังคือนั่งตรงข้ามกับคนตาย

ผมเห็นหน่องเดินเข้ามาหาสารวัสสิว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนปั้งนัดแรก
ตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้า
แล้วสักพักก็ได้ยินรัวมาห้านัดพร้อมกันเลย
แล้วก็ตามมาอีกสองนัดรวมเป็นเจ็ดนัด
ตอนนั้นหลายคนในที่เกิดเหตุแตกตื่นตกใจกันมาก
รับเลยว่านัดแรกผมตกใจและยังคิดว่ายิงปืนขึ้นฟ้าอยู่
แต่พอรวมมาจนถึงนัดที่ห้าเนี่ย
ผมเห็นสารวัตรสิวกำลังร่วงลงจากเก้าอี้
แล้วลูกน้องก็คือดาบตำรวจชนะนัทเนี่ย
ตะโกนบอกว่านายสารวัตรสิวโดนยิง

ผมเลยบอกลูกน้องบอกเฮ้ยเตรียมรถ
แล้วก็ให้ขับรถไปรอที่หน้าประตู

ก็คือสารวัตรสิวแล้วก็พันตำรวจโทวสิน
จากนั้นผมก็ขับรถตามออกมาเลยนะ

แต่กล้องวงจรปิดเห็นว่าช้าไปแปดนาทีใช่ไหม

ผมหลงเส้นทางก็เลยถึงโรงพยาบาลช้ากว่ารถคันที่มาส่งคนเจ็บ

แต่ผมยืนยันว่าผมขับตามไปจริง

ภูมิกับคะและไอ้เรื่องการพูดคุยระหว่างกำนันนกและสารวัตรสิว
แล้วก็เรื่องการดวนเหล้าเนี่ยมันจริงไหม

ไหนจะดวนเหล้าแล้วแพ้เนี่ยจริงไหม

เราก็ถามอีกแล้วที่มีข่าวว่ามี
นายตำรวจระดับสูงพาผู้หญิงออกจากที่เกิดเหตุอะ
ใช่ท่านไหมโอ้โหภูมิกับตอบอย่างชัดเจนเลยบอก

นี่รู้ไหมข่าวนี้ออกไปผมเข้าบ้านแทบไม่ได้เนี่ย
มีปัญหากับครอบครัวคุณนายที่บ้าน
เมียจะไม่ให้เข้าบ้านเอาเนี่ยเออไม่ใช่ผมแน่นอน
อะภูมิกับขอถามขอคำถามสุดท้ายแล้วกันนะ ฮะ

เพราะมันมีข่าวออกมาใช่ไหมที่เป็นเสียงแบบ
คลิปเสียงออกมาเลยเอาลองฟังท่านตอบนะคะ ยิงเลยใช่ไหมฮะ เห็นชัดว่าเป็นหนองยิงไหมคะ ใช่เห็นชัดเห็นนัดที่เจอ
มันห้าพักสองทั้งหมดเจ็ดนัดเห็นเห็น ได้ยินไหมได้ยินไหมว่าใครเป็นคนสั่งอะไรเงี้ย เอ๊ะโวยวาย ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินครับ แต่นัดแรกเลยใช่ไหมคะ นัดแรกนัดแรกยังไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่านึกว่ายิงขึ้นฟ้า แล้วเห็นในหน่องพูดอะไรก่อนยิงไหมคะ ก็อยู่ในคำให้การอยู่ในคำให้การแต่กระเจิงไหมมันก็ตกใจอะมันหากำลังหาว่าใครยิง แล้วหลังจากนั้นเขาก็กลับมาช่วยเหลือไหมฮะ
ผมสั่งลูกน้องครับแล้วก็วิ่งมาที่รถเพื่อจะเตรียม
เตรียมรถเพราะเห็นพี่สิวกำลังจะล้มท่า
คือน้องมันกำลังจะตกจากเก้าอี้นะนั่งท่าอย่างนี้
เราก็บอกเฮ้ยล่าพี่สิวล่าบอกนายพี่สิวโดนยิงนะ
คนนั้นผู้ที่พูดคือใครฮะ ชนานัทชนานัท
ก็นั่งอยู่เก้าอี้ตัวนั้นที่เดิมนะแล้วก็เดินมาขึ้นรถ
เราพยายามจะให้การช่วยเหลือคนเจ็บยังไงบ้างไหมรวมไปถึงสารวัตรสิวเนี่ยครับ
ก็สั่งการลูกน้องนะครับสั่งการลูกน้องให้ให้แบกพระสิวนะครับ
แล้วก็อีกคนก็เตรียมรถแล้วก็คนรถผมก็วนมารับผมนะครับ
แล้วก็จอดรออยู่ด้านหน้าประตูทางออกขับรถตามไปปิด
เอ่อขับรถประกบคันท้ายไปครับ ครับ ตามไปนานจากหลังที่ออกไปนานหรือยังครับผู้กำกับ
ผมไปหลงอยู่ตรงไอ้แยกพีทีนิดเดียวลูกน้องมาเลี้ยวผิดนะฮะ
มีทางสืบจังหวัดเขามีกล้องมาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ก็เลยไปช้าแต่ว่านิดเดียวแปดนาที
ไม่ได้ไม่ได้ออกไปพร้อมกับผู้หญิงตามที่มีข่าวก่อนหน้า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
เกือบเข้าบ้านไม่ได้นะวันนั้นโอ้แย่เลย

ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าเรื่องข่มขู่นักข่าวยังไง
ผู้อำกับตอบแบบนี้นะคะว่าไม่มีแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
บอกแบบนี้ เพราะว่าเป็นจังหวะที่กำลังจะเดินออกไปนะฮะนักข่าว
ก็พยายามจะไล่ถามแต่ว่าเจ้าตัวก็บอก
บอกเสียงไม่ได้ดังชัดเจนมากนักแล้วก็เดินหายไป นะครับอืม
อะ ย้อนไปดูวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
คือมันจะมีวงจรปิดอยู่สองตัวที่ก็เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้นะคะ
หกกันยายนสามทุ่มยี่สิบหกนาที วงจรปิดนี้ไม่เห็นภาพนะคะ
แต่เสียงชัดมากคุณผู้ชมลองฟังทั้งสองคลิปแล้วลองนับหน่อยสิ
ทีมงานเรานับถูกไหมว่าได้ยินเสียงปืนกี่นัด
เรานับได้ตรงกันไหมคะสามนัดแรกคือรัวยิงติดกัน
เว้นช่วงนิดเดียวแล้วนัดที่สี่ก็ตามมาอืม
วงจรปิดสองตัวนี้เนี่ย ฟังแล้วเสียงปืนจำนวนเท่ากันคือสี่นัด
ครับ ผู้กำกับสนพญาไทบอกว่า รัวห้านัดแรก เจ็ดนัด
แล้วก็เป็นอีกสองนัดตามมาห้าทับสองเป็นเจ็ดนัด
อะ สิบเอ็ดกันยายนคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถามคนที่อยู่ในงานนั้นที่ถูกจ้างไปเล่นดนตรี
ที่ถูกจ้างไปจัดโต๊ะจีนใช่ไหมคะเขาบอกว่า
คำให้การคือได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดทุกคนในงานแตกตื่นกันหมดเลย
เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมากอดหน่องบอกให้ใจเย็น
เห็นตำรวจห้าหกคนเข้าไปพยุงตัว กำนันนกและนายหน่อง

พยุงตัวกำนันนกและนายหน่องเข้าไปที่ห้องกระจกในสำนักงาน
ต่อมาหน่องก็ยอมมอบปืนให้ตำรวจโดยไม่มีท่าทีขัดขืน
แต่ไม่มีใครจับตัวหน่องแต่อย่างใด
ตำรวจบางคนก็รีบโทรศัพท์พยุงคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ตำรวจอีกหลายคนก็หนีออกจากจุดเกิดเหตุทันที
คนชื่อหน่องเนี่ยครับคนร้ายครับ เอ่อ
เอาตังค์มาให้ผม แล้วคราวนี้ผมก็ไปขอบคุณทาง

เข้าไปกอดพี่น้องไว้เพื่อ

เย็นๆรออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือน

บ้านเขาที่
มีกระจกแต่ก็มีคนท่านคนนึง
ผมไม่รู้ว่าใคร เป็นตำรวจป่านี้
ผมไม่รู้นะครับไม่ให้คำตอบ เขาบอก
อย่าเก็บอย่าเก็บเก็บตรงอื่นไป
จะเก็บจะเก็บ ไม่เห็นเขาทะ
อะไรกันเลยนะ ไม่มีทะเลาะไม่

ปืน ทีนี้ปืน

มันรัว ปั้งปั้งปั้งปั้งครับครับ.

ไปโรงพยาบาล ฝั่งวงดนตรีบอกได้ยินประมาณสี่
ห้านัดครับฝั่งโต๊ะจีนค่ะอืม

ครัวคนที่ดูแลโต๊ะก็อยู่ด้านนอก

ประมาณสี่ถึงห้านัดแต่ไม่เห็นเหตุการณ์
ตอนยิง เขาบอกว่าไม่กล้าออกไปดูด้วยคนอยู่ห้องครัวบอกไม่กล้าออกไปดูเลย
ได้แค่ชะโงกดูเฉยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นอะ
แต่เห็นคนวิ่งหนีแต่ก็ไม่ได้เห็นกำนันนกแล้วก็นายหน่องแล้ว
ส่วนคนเจ็บดูเหมือนว่าจะถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหนอะในในในคืนวันนั้นอ๋อผมอยู่ในครัวครับ
ได้ยินอะไรไหมได้ยินปืนกี่นัดอะอ๋อประมาณสี่ห้านัดนะครับ
หรอแล้วหลังจากนั้นพี่พี่วิ่งไปไหนต่อคะ อ๋อไม่ได้วิ่งครับ
ได้ยินเสียงปืนแล้วได้ออกมาดูไหม แป๊บนึงพี่แป๊บนึงอีกอีกนิดเดียวนิดเดียว
พี่พี่ทำหน้าที่อะไรในงานนะคะ อ๋ออยู่ในครัวครับ
อยู่ในครัวแล้วตอนเกิดเหตุพี่ได้ยินเสียงไหมคะ อ๋อได้ยินครับ
กี่นัดพี่ประมาณกี่นัด สี่ครับ

แล้วได้ออกมาดูเลยไหมพี่

พนักงานในงานไม่ว่าจะเป็นฝั่งวงดนตรีหรือว่าฝั่งโต๊ะจีน
บอกว่าได้ยินเสียงปืนประมาณสักสี่ถึงห้านัด ครับ
แต่ผู้อำกับสนพญาไทยบอกว่าผมได้ยินเจ็ดนัด
กล้องวงจรปิดสองตัวที่จับเสียงได้ นับได้สี่นัด
เดี๋ยวรอดูรายละเอียดในสำนวนคดีว่าสรุปแล้วคืนนั้นมีเสียงปืนดังทั้งสิ้นกี่นัด
ค่ะ เพราะเชื่อว่าวงจรปิดตัวอื่นๆที่บิ๊กโจ๊กบอกว่ากู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบสาม กล้องเนี่ย ทุกกล้องที่ร้านเขาไปติดตั้งบอกว่ามันเป็นภาพคมชัดสี่ล้านพิกเซล

ซึ่งเชื่อว่าทั้งสิบสามตัวน่าจะจับเสียงได้เท่ากันทุกนัดนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามว่าสรุปแล้วคืนนั้นได้ยินเสียงปืนกี่นัดกันแน่
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ ตั้งข้อสงสัยเอาไว้

เท็จจริงอย่างไรรอการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ

คนที่ปรากฏในภาพวงจรปิดก็คือต่องและเด้ง

ที่รับปืนจากต่องก่อนจะเข้าไปภายในสำนักงานกำนันนกคืน
ที่มีการจัดเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงโต๊ะจีน

แล้วก็ต๋องคือคนใส่ชุดสีดำแขนสั้นขี่มอเตอร์ไซค์มา

เอาเองเอาปืนไปส่งปืนให้เด้ง

ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบวินาที
เป็นเวลาที่ปรากฏในวงจรปิดมุมนี้

บอกว่าทุ่ม สี่สิบเจ็ด นาที
กันยาบริเวณหน้าบริษัทกำนันนก

และเอาปืนส่งมอบให้กับนายเด้ง

บอกว่าจังหวะที่มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยตัวของในเด้งเองก็ชักปืนออกมาเหมือนทำท่าคล้ายจะปกป้องกำนันนก ทีนี้ครับคุณผู้ชมและมิ้นครับทีมข่าวเนี่ยตรวจสอบภาพวงจรปิดเพิ่มเติมก่อนที่ต๋องและเด้งจะไปปรากฏตัวที่หน้ารั้วสำนักงานกำนันนกเนี่ย ก็พบว่าทั้ค่ะ งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์พากันซ้อนท้ายไป

กันนี่ฮะ ซึ่งเวลาที่เห็นในวงจรปิดตอนนี้เนี่ยคือทุ่มสี่สิบ สองนาที
เนี่ยนะฮะ เวลามันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่บิ๊กโจ๊กแถลงเพราะว่า
แต่ละจุดที่มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้นอกสำนักงานเส้นทาง
ตามถนนเนี่ยมันอาจจะมีเวลาเหลื่อมกันอยู่นะครับ อะไปต่อ สามนาที
ถัดไป ประมาณสักทุ่มสี่สิบห้าในต๋องขี่รถกลับมาคนเดียวหลังส่งใน
เด้งแล้วที่บ้านงานครับ นี่ฮะ ไปแล้ว มีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับ
ทุ่มสี่สิบนาทีเห็นในต๋องกับในเด้งเนี่ยซ้อนท้ายกันไป ก็คือ

จากนั้นทุ่มสี่สิบห้านาทีในต๋องเนี่ยขี่ผ่านถนนใหญ่คนเดียว ก่อนที่
เห็นแสงไฟเลี้ยวกลับเข้ามาในซอยครับ ภาพอีกมุมหนึ่งตรงนี้

ทีนี้เมื่อวานเนี้ยครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมนำตัว
คนคือทั้งในเด้งและในต่องส่งฝากขังศาลจังหวัดนครปฐม
คัดค้านการประกันตัวนะครับ หลังถูกดำเนินคดีความผิดตามพรบ.
อาวุธปืนทั้งร่วมกันครอบครองแล้วก็การพกพา ระหว่างที่พนัก
งานสอบสวนคุมตัวต่องและเด้งไปขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้อง
หาเพื่อส่งฝากขังที่ศาล ระหว่างทางนักข่าวพยายามถามเมื่อวาน
นี้คุณบอมอภิวัตเนี่ยก่อติดในพื้นที่แต่ทั้งสองคนนั้น
ปิดปากเงียบเลยฮะดูบรรยากาศอีกครั้งครับ

มีข้อมูลว่าศาลเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวในต่อง แล้วก็มีข้อมูล ค่ะ
ข่าวบอกว่าในต่องเนี่ยกลับมาอยู่บ้านญาติในพื้นที่ตำบลตะ

ปฐมฮะ วันนี้นักข่าวก็เลยลง
พื้นที่ไปที่บ้านญาติของในต๋อง ลักษณะทางเข้าจะเป็นซอยเล็ก ๆ แคบๆอะนะฮะ รถเก๋งวิ่งได้แค่เลนเดียวครับ ด้านข้างก็จะเห็นบ่อน้ำทางแคบๆแบบนี้นะฮะจะเห็นบ่อน้ำอยู่ด้านฝั่งซ้าย บ้านญาติในต๋องเนี่ยจะเป็นประตูบ้านสีเขียวก็พบว่าหน้าบ้านล็อกกุญแจอยู่ครับประตู
สำรวจแล้วไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมีหมาเฝ้าบ้านหนึ่งตัว
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังที่สองครับอยู่ติดติดกัน
คาดว่าอาจจะเป็นบ้านญาติในต่องแต่ว่าบ้านหลังนี้ประตูรั้วจะเป็นสีเทา
ลักษณะบ้านปิดเงียบเช่นเดียวกัน ประตูรั้วล็อกกุญแจเอาไว้
สำรวจพบว่าบ้านนั้นไม่มีใครอยู่ภายในบ้านเลยครับ ยังไม่ลดละความพยายาม
ไปต่อหลังที่สามบ้านชั้นเดียวหลังคาสีเทา
มีรั้วรอบขอบชิดขึงรั้วลวดหนามเอาไว้รอบบ้าน
สำรวจพบว่ามีคนเดินเข้าออกภายในบ้านนะครับประตูรั้วหน้าบ้านปิดเอาไว้
มีการตั้งเก้าอี้อยู่ที่หน้าบ้าน ขวางประตูรั้วเอาไว้ด้วย
ทั้งสามหลังเนี้ยยังไม่มีใครยืนยันข้อมูลว่าเป็นบ้านญาติในต๋องจริงหรือไม่อย่างไร
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงครับบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
เห็นในต่องขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวบ้านแว้นไปแว้นมาในชุมชน
ชาวบ้านใช้คำนี้เลยนะฮะแสดงว่าเหมือนจะขี่ซิ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไปแว้นมาในชุมชน จนกระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มตัว
และเบื้องต้นทราบว่าในต่องนั้นเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับในเด้งแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าต่องเนี่ยพกปืนไปก่อเหตุที่ไหน
มักจะแวะเวียนไปหากำนันนกอยู่บ่อยๆเพราะว่าเป็นรุ่นน้องกำนันนกชาวบ้านบอก
ชาวบ้านบอกเพิ่มเติมว่าส่วนในเด้งนั้นเป็นนักเลงหัวไม้พกปืนตลอดเวลาเพราะคิดว่ามีศัตรูเยอะ
ก่อเรื่องไปทั่วครับเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น ก็แปลกใจเหมือนกันว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ทำไมในเด้งถึงไม่พกปืนไปด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าในต่องเนี่ยเป็นคนเอาปืนไปให้
ชาวบ้านเขาก็สงสัยไง เออถ้าเป็นคนชอบพกปืนแล้วก็ก่อเหตุโดยการใช้ปืนเป็นอาวุธ ค่ะ
ทำไมวันนั้นน่ะไม่เอาปืนติดตัวล่ะ ทำไม ต่องต้องเป็นคนยื่นปืนให้ด้วย อืม
นั่นสิค่ะ ชาวบ้านสงสัยประเด็นนี้ฮะ เอาเราพยายามไปตามหากำนันชัยนะคะ
หนึ่งในกำนันที่ไปร่วมงานวันเกิดของกำนันนกเมื่อปีที่แล้วที่ถูกเอ่ยชื่อ
จากนายกอบจนครปฐมนะคะรอบแรกไปจริงไม่เจอนะ
คือเจอว่าที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นเหมือนกับอู่ซ่อมรถเป็นโรงเรียนสอนขับรถแล้วก็ตรวจสภาพรถนะคะ
เจอภรรยาภรรยาบอกอ๋อกำนันใช้ไปไปธุระที่ต่างจังหวัดราชบุรีไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเมื่อไหร่
แต่นี่ล่าสุดเจอแล้วนะคะได้คุยกับกำนันใช้แล้วนะคะนายภูพลตั้งอเนกเจริญค่ะ
กำนันใช้บอกว่าผมเนี่ยเป็นกำนันตำบลธรรมศาลานะ
ส่วนตัวผมไม่ได้สนิทสนมอะไรกับกำนันนกก็มารู้จักตอนเขาขึ้นเป็นกำนันนั่นแหละ
เพราะรู้ว่าเป็นลูกชายของผู้ใหญ่โยชน์นิสัยใจคอเหรอ
เขาก็ดูเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจาก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่อะเนาะ
มันอยู่คนละตำบลกันอะส่วนคลิปงานวันเกิดที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ปีหกห้า
คลิปทางซ้ายมือเนี่ย ผมไปจริงๆ ก็กำนันนก เอ่ยปากชวนให้ผม
ที่เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เพื่อนกำนันทุกคนที่ไปประชุม

ว่าเชิญทุกคนไปงานวันเกิดผมนะครับ

ก็ไปกันหลายคนแต่ก็ไปครั้งนั้นครั้งเดียวเอง
แล้วผมก็อยู่ร่วมงานไม่นานด้วย
ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีการทำธุรกิจอะไรด้วยกันเกี่ยวข้องรู้เรื่องไหม

คือธุรกิจผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผัวพันอะไรกับธุรกิจกำนันนกเลยนะ

ผมสอนขับรถน่ะมันซ่อมรถขับรถอย่างนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
คือถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าผมไม่มีเอี่ยวมีอะไรไหมมาตรวจได้เลย
ผมไม่กังวลยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง
เราก็ถามนะว่าเอ๊ะแล้วกำนันชัยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะวันนั้นน่ะ
มันถึงได้เกิดเหตุการณ์บานปลายหนักหน่วงขนาดนี้

ผมว่านะมันน่าจะเกิดจากนิสัยส่วนตัวของกำนันนก
วกกับความเมาจนขาดสติมันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ส่วนในการเชิญตำรวจไปร่วมงานเยอะเยอะเนี่ย
คือผมว่าอะหนึ่งอาจจะเป็นการประสานงานทางธุรกิจ
หรือสองอาจจะมีเพื่อนเป็นตำรวจเยอะหรือเปล่า
ก็เลยชวนเพื่อนไปกินเลี้ยงกินข้าวกันประจำเดือนอะไรอย่างนั้น

ไม่เคยจัดงานเลี้ยงใหญ่โตต้องเชิญตำรวจมาร่วมงานหลายคนแบบนั้นอะ

ก็ไม่ได้ออกไปนั่งกินสังสรรค์ตรงนู้นตรงนี้ร้านนู้นร้านนี้
เขาก็จะสังสรรค์ก็กินอยู่ในพื้นที่เขา
แต่เรื่องพฤติกรรมอะไรตรงนี้เวลาเขากินแล้วเป็นยังไง
ต้องเรียนตรงว่าไม่รู้เพราะก็ไม่เคยไปกิน

ครั้งเดียวแล้วก็ไปอวยพรเสร็จปุ๊บเนี่ย

ประวัติเขาเนี่ยมาจากทางผู้ใหญ่โยชน์เนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมา
ผู้ใหญ่โยนก็รู้สึกมาจากไม่มีอะไรจากลูกจ้างเขาแท้ๆเลย
แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวมา แล้วก็ถึงมีเงินแล้วถึงก็จะมีกำนันนก
แล้วก็ถึงกำนันนกเนี่ยจะขึ้นมาเป็น นะครับ
ทีนี้กำนันนกเนี่ยเขาถูกเลือกให้เป็นคณะกรรมการของสพมนครปฐมด้วยนะคะ
เราก็ถามว่าเอออันนี้เพราะว่าคือกำนันชัยคิดว่าเขายังไงเหรอ
เขาได้รับเลือกด้วยความสามารถหรือแบบไหนยังไง
กำนันใช้บอกว่าก็สามเรื่องเนาะอาจจะด้วยความสนิท มีฐานะ แล้วก็มีธุรกิจใหญ่
ก็เลยได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการสพเมืองนครปฐมหรือเปล่า
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาว่าโอ๊ยตำแหน่งกำนันเขาซื้อขายกันได้เนี่ย
ผมว่ามันไม่มีหรอกเรื่องแบบนี้ในพื้นที่ผมอย่างน้อยมันไม่มีเคยเกิดขึ้น
เพราะการจ่ายเงินซื้อตำแหน่งเนี่ยคุณมันไม่คุ้มกับเงินเดือนของกำนันที่ได้เลย
ส่วนที่ผมมีรูปถ่ายคู่กับสอสอท่านหนึ่ง
อันนั้นผมไปร่วมงานในโอกาสที่สสคนนี้เขามาร่วมงานในพื้นที่ความรับผิดชอบของผม
ก็เลยเป็นการพบปะและทำงานร่วมกันก็เลยมีภาพถ่ายรูปคู่กันเฉย

แต่มีข้อมูลจากชาวบ้านมาเรื่องหนึ่งกำนันชัย
ที่ว่าคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็เลยมาขอร้องให้กำนันช่วย
แต่กำนันปฏิเสธไม่ช่วยเขาจนชาวบ้านเขาก็เลยไม่กล้ามาขอร้องอีก
เพราะว่าก็ไม่รู้กลัวอันตรายกลัวจะยังไงแบบไหนไหม
กำนันใช้บอกว่าเอาจริงคุณคือชาวบ้านเดือดร้อนมาหาผมเนี่ยมันถูก
แต่ไม่ใช่ว่าผมจะแก้ได้ทุกเรื่องไงมันก็ต้องดูเป็นเรื่องแล้วต้องเข้าไปตรวจสอบก่อน
ว่าเรื่องที่ร้องเรียนมามันถูกต้องและแก้ปัญหาได้ไหมบางอันแก้ได้แต่ต้องใช้เวลาก็มี
อันปัญหามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่มันอยู่ข้างนอกอันนี้มันก็ต้องดำเนินการกันต่อไป
ครับ พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกำนันเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นว่าอดีตกำนันคนก่อน
หลังจากที่ลงจากตำแหน่งซึ่งตอนแรกมีข่าวบอกเขาเสียชีวิตเขาไม่ได้เสียชีวิตนะ
ก็ชี้แจงแล้วว่าเขาลงจากตำแหน่งตำแหน่งกำนันก็ว่าง กำนันนกก็เลยได้ขึ้นตำแหน่งกำนันแทนเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่เมื่อวานไปคุยกับอดีตกำนันเจ้าครับ ในเจ้าเป็นอดีตกำนันตำบลตากล้อง เจ้าตัวก็ยืนยันว่าผมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุยกับพี่ติเปิดใจเนี่ยผมยังแข็งแรงอยู่นะณวันนี้ ไม่ได้ว่าเป็นไปตามข่าวที่บอกว่าผมตาย เออ อืม
พอผมตายไปตำแหน่งว่างกำนันนกก็เลยได้เลือกเป็นกำนันต่อมาไม่ใช่ ผมลาออกจากตำแหน่งกำนัน พอผมลาออกจากตำแหน่งกำนันเนี่ยผู้ใหญ่โยชน์ พ่อของกำนันนกก็เอาเงินหนึ่งล้านบาทมาให้เป็นสินน้ำใจ จากนั้นกำนันนกเขาก็ลงสมัครรับเลือกเป็นกำนันแทนตัวของนายเจ้า จค่ะ นกระทั่งได้รับเลือก เสียงสนับสนุนมาจากเสียงของผู้ใหญ่

ไม่ขอรับเงินส่วนนั้นเพื่อขอสัมภาษณ์เจ้าตัวไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ให้ได้แค่ข้อมูลให้ข้อมูลโดยอ้างว่าพ่อกำนันนกเนี่ยเขาไปกว้านซื้อผู้ใหญ่บ้านเพื่อสนับสนุนให้กำนันนกได้เป็นกำนันด้วยเงินสินน้ำใจให้คนละ๒๐๐๐๐๐บาทค่ะส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราแต่ไม่ได้สะดวกเป
การขึ้นเป็นกำนันของตัวกำนันนกนั้นไม่ถูกต้อง การที่ผู้ใหญ่บ้านจะขึ้นตำแหน่งกำนันได้เนี่ย ควรจะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีความเป็นอาวุโส มีประสบการณ์ในการทำงานมายาวนานหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วกำนันนกเขาก็ได้เป็นกำนันสมดังใจ ก็ไม่แน่ใจว่า จะเกี่ยวข้องกับการที่ให้เงินสินน้ำใจ บรรดาผู้ใหญ่บ้านคนอื่นๆด้วยหรือไม่อย่างไร
ตัวเนี่ยมองว่าการขึ้นเป็นกำนันของตัวกำนันนก มีการวางโครงสร้างมาแล้วว่าจะต้องเป็นกำนันให้ได้ เพื่อเสริมบารมีและเอื้อต่อธุรกิจของกำนันนกเอง
แม้จะไม่เห็นด้วยและไม่ได้รับสินน้ำใจมาแต่ว่าที่ผ่านมาเองนั้นก็ร่วมงานกับกำนันนกได้ แค่ว่าไม่ได้ไปสนิทสนมชิดเชื้อแต่อย่างใด
ค่ะ เราลองไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ครับบอกว่ากำนันนกที่เขาเป็นกำนันได้นั้นเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามีการให้เงินเป็นสินน้ำใจกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละคน มีผู้ใหญ่บ้านแปดคน ที่รับเงินสินน้ำใจคนละสองแสน มีผู้ใหญ่บ้านสองคนเท่านั้นที่ไม่ขอรับสินน้ำใจดังกล่าว อันนี้ชาวบ้านเขาเล่านะครับ
รู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกจะเป็น สองแสนมั้งตอนนั้น
คนที่เอานี่คือเพราะอะไรครับพอพอจะทราบไหมผู้ใหญ่บ้านที่ที่ที่รับเงินสองแสน
มันยังว่าแหละมันก็มีพวกมันก็มีพ้องนะมันธรรมดาใครอยากเป็นก็ถ้ามีตังค์ก็ มีทุนก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ชาวบ้านบอกด้วยนะครับว่าจริง ๆ แล้วมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะ เป็นเพื่อนสนิทเลยกับกำนันนกเนี่ย แต่มักไม่ค่อยจะอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ดูแลลูกบ้าน ไปทำงานอยู่ต่างถิ่น ไปทำ กิจการของครอบครัว เดือนเดือนหนึ่งจะกลับมาสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ฝากให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดูแลลูกบ้านแทน คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน แอืม ต่ไม่อยู่ในพื้นที่เพื่อดูแลลูกบ้าน ฝากงานนี้ให้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วตัวเองไปทำงานของครอบครัวแทน แต่ก็ยังได้รับเงินเดือนทุกเดือนชาวบ้านเลยแปลกใจไงฮะ แล้วเป็นเพื่อนสนิทกับกำนันนกด้วยไม่รู้ จะมีผลหรือไม่อย่างไร คงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมเรื่องนี้ที่ชาวบ้านเขาสงสัยและตั้งข้อสังเกตหน่อยนะฮะทางมหาดไทยหน่วยงานในท้องถิ่นจะตรวจสอบเรื่องนี้และมีคำชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวรอผลแอืม ค่ะ ละในขณะเดียว

ในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
เอาง่ายคือจ้างฆ่า ตามหมายจับศาลนครปฐมเจ็ดกันยายนสองห้า
ก็เลยขาดคุณสมบัติในการเป็นคณะกรรมการกตตรนะคะ
ก็เลยมีคำสั่งให้กำนันนกพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
มีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ในฐานะประธานกตตรลงนามในคำสั่งนี้นะคะ
ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับออกคำสั่งตรวจสอบ
แล้วก็ล้างบางอิทธิพลกำนันนก แล้วก็นอกจากนี้เครือข่ายของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
คนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ต้องแยกแบบนี้ก่อน
คือเราก็ต้องแยกปลาออกจากน้ำนะฮะ ที่ดีก็มีนะ ที่ไม่ดีเองก็ต้องตรวจสอบนะครับ ค่ะ
หลังเหตุการณ์งานเลี้ยงมรณะที่สำนักงานกำนันนก
แล้วก็รองผู้กำกับวสินนั้นท่านโดนยิงบาดเจ็บ
บางผู้มีอิทธิพล ซึ่งอาจจะรวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันด้วยเนี่ยนะฮะ
รับคำสั่งแล้วทางอำเภอและคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเข้าไปแจงรายละเอียดของกำนันนก
เพื่อชี้แจงข้อกล่าวหาเรื่องการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ก็จะมีนายอำเภอประหลัดอำเภอและนิติกรจังหวัด
ที่จะเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ยังไม่ได้มีข้อมูลข่าวสารอะไรในการแจ้งร้องเรียนนะครับ

และขอให้ตำรวจช่วยกวดขันด้วย

การก่อเหตุต่างๆการเข้าระงับเหตุ
วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนัดประชุมนัดหมดเลย

หลังมีหนังสือออกมาว่าเน้นย้ำให้ทั่วประทั่วประเทศ

ซึ่งผู้ว่าเนี่ยมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับ
เรื่องผู้บังคับบัญชาของหมู่บ้าน
แบ่งเป็นสามกรณีฮะ
ก็คือหนึ่งหากทางอำเภอตรวจพบว่า
มีการละเลยหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน

สั่งลงโทษวินัยไม่ร้ายแรง
มีทั้งภาคทันลดค่าตอบแทนหรือว่าลดเงินเดือน
หากละเลยหน้าที่แล้วเกิดความเสียหายร้ายแรง
อันนี้จะให้ทางอำเภอสอบสวน
รายงานถึงผู้ว่า และตั้งกรรมการสอบวินัย
แล้วก็ให้ในอำเภอใช้ดุลยพินิษฐ์ครับ
สมควรจะพักหน้าที่หรือไม่
และเข้าสู่กระบวนการสอบวินัย
หากมีมูลความผิดจะสั่งลงโทษในมาตรา หกสิบ

หากมีความบกพร่องหรือประพฤติตนไม่เหมาะสม
จะให้ทางอำเภอตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง

ซึ่งในส่วนนี้ครับสามารถสั่งให้ออกจากตำแหน่งได้เลยทันที
หลังจากนี้หากชาวบ้านคนใดถูกทำร้าย

สามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
หรือว่าฝ่ายปกครองได้ทันทีครับ ฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจและ ราษฎรไม่ว่าท่านใดถ้าถ้าประสบเหตุดังกล่าว ก็คงให้มาแจ้งกับทางฝ่ายบ้านเมืองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สามารถแจ้งได้เลยว่านี้เป็นคดีอาญา
บังคับใช้กับคนทุกกลุ่มโดยเท่าเทียมกันนะครับ
อันนี้ขอให้สบายใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐของเรา
คงคงพร้อมจะจะจะรับมือในเรื่องดังกล่าว
คงไม่ได้โฟกัสกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ
ก็คงเป็นไปทั่วทุกคนโดยเท่าเทียมกันนะครับ

มีอะไรก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารกับทางราชการได้เลยครับ ทีนี้เรื่องคดีที่สารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิตพันตำรวจโทวสินถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บอันนั้น
ส่วนหนึ่งที่ต้องขยายผลก็เหมือนกันคือเรื่องฮั้วประมูลโครงการภาครัฐ อันนี้คือเป็นแยกเป็นสองส่วนแล้วซึ่งเรื่องนี้นะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐจับมือกับบิ๊กโจ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ นัดถกกันครั้งแรก อังคารที่ สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ จะลุยตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐที่เอี่ยวฮั้วประมูลโครงการทั้งหมดเลยนะครับ คะ
คือถ้าเจอเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนกระทำความผิดเข้าข่ายเนี่ย

และเชื่อเลยว่าการหัวประมูลในเครือกำนันนก
ทำแค่คนใดคนนึงไม่ได้หรอก

เดี๋ยวจะเน้นไปที่การตรวจสอบการใช้งบประมาณค่ะ
วันอังคารหน้า สิบเก้า กันยายนนี้
โจ๊กเนี่ยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมประชุมแล้ว

จะเห็นหน้าที่แต่ละต่างเนี่ยเป็นรูปธรรมมากขึ้น
จากการหารือเมื่อเช้านะคะก็กำหนดทิศทางกันแล้ว
แล้วก็ได้ข้อมูลเชิงลับด้วยนะ

ข้อมูลเชิงลับบางอย่าง

เดี๋ยวจะมีความชัดเจนในการทำงานมากขึ้น
และขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องนี้
คนคนเดียวทำไม่ได้หรอก

เราก็คงจะลงไปตรวจสอบนะครับ

เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่

แต่ประเด็นหนึ่งที่วันนี้
ได้มีการ หารือกับท่านรองสุรเชษฐ์นะครับ
ก็เป็นในทิศทางบวกนะครับว่า
อย่างน้อยได้มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกในเรื่องนี้เนี่ย
คงไม่ใช่การทำงานของใครคนใดคนหนึ่ง
คงน่าจะร่วมกันเป็นกระบวนการ
คงจะต้องเห็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้อีกตามมาอีกแน่นอนครับ เราส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ถนนสายสามเจ็ดห้าอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัวอีกครั้งนะคะโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีการประกวด
ราคาจ้างเหมาก่อสร้าง โดยวิธีการ e-bidding หรือว่าประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งงบประมาณเนี่ยสามร้อยล้านบาท ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบข้อมูลต้องสงสัยว่าบริษัทกำนันนกเนี่ย อาจจะทำสัญญากับภาค
โดยไม่โปร่งใสเข้าข่ายตกลงร่วมกันในการเสนอราคา
เพื่อมีวัตถุประสงค์เข้าทำสัญญากับรัฐ
โดยหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
หรือกีดกันไม่ให้มีการเสนอราคา

จากการลงพื้นที่ในถนนเส้นนี้ยังไม่ได้สร้างนะคะ
กิโลเมตรมุ่งหน้าสู่อำเภอดอนตูมยังไม่ได้สร้างเลย
เป็นถนนลาดยางมะตอยกว้างเก้าเมตร

แล้วก็เป็นถนนแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก

หมายเลขสามเจ็ดห้าสายตำบลลำลูกบัว

เกาะสร้างแล้วเสร็จไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

วันมาตีสี่ตีห้าชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องอะไร
พอไปบอกผู้ใหญ่โหดแกก็แก้ไขให้ทุกอย่าง
ลองฟังเสียงดูนะคะ
ท่อให้เราใช่ไหมล่ะเขาก็ให้เราซื้อท่อช่วงนี้เราต้องซื้อเองถ้าเกิดพวกเป็นพวกข้าราชการโรงเรียนอะท่านก็จะซื้อให้ก็พอฝังให้อะไรให้ไอ้นี่เขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ท่วมแล้วของผู้ใหญ่ท่านนะคะผู้ใหญ่โยดนะคะใช่ท่านท่านก็เดินมาตีสี่ท่านก็มาแล้วเพราะเรานี่เปิดร้านละประมาณเรายังเปิดที่หลังท่านเลยท่านก็มา

เชื่อว่า หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการใช่ไหมคะ
คงจะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดทั้งหมดแน่นอนนะคะ
จากเหตุการณ์ช่วงประมาณสามทุ่มเศษหกกันยายน
ไม่มีใครคิดเลยนะครับว่าเหตุการณ์มันจะใหญ่โตบานปลายขนาดนี้นะฮะ
มีตำรวจโดนยิงเสียชีวิตหนึ่งนายคือสารวัตรสิวสารวัตรแบงค์
ตำรวจโดนยิงบาดเจ็บคือรองผู้กำกับวสิน
มีตำรวจตัดสินใจจบชีวิตตัวเองคือผู้กำกับเบิ้ม
ซึ่งวันนี้เมื่อตอนช่วงบ่ายก็มีพิธีชาปนกิจ
หลังจากนั้นก็ต้องตรวจสอบขยายผลเรื่องที่เกี่ยวข้องจากตัวกำนันนก
และขยายวงกว้างออกไปว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้างเพิ่มเติมหรือไม่
แล้วก็ การหัวประมูลการทุจริตอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้เราคงจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติม